จะพาคุณผู้ชมและคุณชนะไปเที่ยว
ในช่วงนี้บางคนบอกว่าอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มันชุ่มฉ่ำหน่อย

มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากพาคุณผู้ชมไป
อยู่ที่จังหวัดกาลสิน
ไปดูกันว่าที่เราจะพาไปนั้นมันชุ่มฉ่ำหัวใจขนาดไหน
น้องใบตองภาพมุมสูงนี่มันดูสวยงามนะ ใช่ไหมคะ
ดูกว้างใหญ่แล้วก็ร่มรื่นแล้วก็เย็นฉ่ำมากเลย

วันหยุดใครมีเวลาอยากจะมาคลายร้อนลงน้ำเย็นก็มาที่นี่กันได้นะจ๊ะ
หาดดอกเกดเขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสินค่ะ
ก็เป็นหาดทะเลน้ำจืดที่ทางจังหวัดเนี่ยเขาเนรมิตขึ้นมา
ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนหย่อนใจ
ราวกับว่าเหมือนได้ลงไปเล่นน้ำในทะเลใต้อะคุณ

แต่ว่าเหมือนคุณลงใต้ไปเล่นน้ำทะเลจริงเพราะมันมีหาดทรายสีขาวด้วย
แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นอำนวยความสะดวกความสนุกสนานของเราเยอะแยะมากมาย

ไม่ธรรมดามีทั้งเจ็ดสกีอย่างที่คุณชนะบอกมีทั้งห่วงยางให้เช่าคุณ

เล่นอยู่ในทะเลน้ำเค็มอะนะมีเจ็ดสกีแล้ว

สนุกสนานหัวทิ่มหัวตำอะคุณ

มาเล่นสนุกสนานกันแล้วรับรองว่าหิว

ที่นี่เขาก็มีพวกร้านอาหารร้านค้าร้านเครื่องดื่มเอาไว้คอยให้บริการด้วย นะจ๊ะอ๋อเหรอ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องของความปลอดภัย
อันนี้สำคัญมากเขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้หาดดอกเกดแห่งนี้ตอนนี้ คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วคึกคักตลอดทั้งวันเลยจริงๆ
เห็นแบบนี้แล้วบอกว่าพลาดไม่ได้นะคะ
สำหรับใครที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อนก็ไปได้เลยที่หาดดอกเกดเขื่อนลำปาว
จ้ะอยู่ที่ตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ

โอ๊ย ลูกคอนี่มันกี่ชั้นจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
คือในช่วงหน้าแรงนะครับ ในพื้นที่ของภาคอีสานบางจุดเนี่ยที่ เขาอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือว่า เขื่อนเนี่ยนะครับอืม ค่ะ ใช่ อืม

ลงไปเล่นได้เหมือนกับเป็นน้ำทะเลคือเราก็เคยไปนะ เหมือนเลยใช่เหมือนเลย
บางจุดที่มันเป็นคล้ายแพร่น้องใบตองจำได้
ต้องที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาก็มีเหมือนกันคือจริงทางภาคอีสานมันก็จะมีหลายต่อหลายจุด
นี่เป็นอีกหนึ่งแห่งที่อยากให้ไปเพราะว่ามันเหมือนทะเลมาก
คือไปนะไปเล่นน้ำเสร็จแล้วส่วนใหญ่ทุกที่เขาจะมีบริการอาหาร

กุ้งเต้นส้มตำไก่ย่างปลาเผา
โอ้โห ไปไปเที่ยวกัน